ที่ของตำรวจนะคะคุณตาท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
ถอนเงินมาหมดบัญชีเลยประมาณสองหมื่นกว่าบาทจะพาหลานไปเที่ยวหัวหิน
ระหว่างที่ออกจากบ้านนะคะอยู่แถวลาดกระบังค่ะ
ทำกระเป๋าสตางค์ตกและช่วงที่มันตกเนี่ยเงินปลิวเต็มถนนเลยนะคะ
คุณตาไม่ทราบมีคนเจอเงินค่ะมาเก็บแต่ไม่เอาคืนคุณตาค่ะ

ก้มเงยก้มไปทำไมก้มไปเก็บเงิน
คนที่เก็บไม่ใช่คุณจ๋าไม่ใช่เจ้าของเงินเลยนะ
ใช่ค่ะลงมาเก็บกันให้วุ่นเลยนะคะ

บอกว่าในเหตุการณ์เขาเห็นผู้ชายสองคน
สวมเสื้อสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าฟ้าเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเสื้อฟอร์ม
ของบริษัทแห่งหนึ่งจอดกลางถนนเลยค่ะ

ช่วยกันเก็บธนบัตรที่ตกกระจายอยู่
ตอนนั้นไม่มีใครทราบว่าเงินใครเงินของเขาหรือเปล่า
ใครทำตกหรือมันปลิวยังไงเนี่ยนะคะ
แต่ที่แน่ไม่น่าจะใช่ของสองคนนี้
พอเก็บธนบัตรหมดทั้งสองคนก็ขึ้นรถ

โดยไม่มีการตามหาเงินเจ้าของเงินที่แท้จริง
มีพลเมืองดีถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสี่ตุลาคมนะคะ
ที่บริเวณร้านหมูปลาร้าเจยุ้ยแถวลาดกระบังค่ะ

ตอนนี้คนที่ทำเงินหายมาติดต่อแล้วนะครับ

คุณลุงบอกว่าเงินในกระเป๋าประมาณสองหมื่นบาท

ก็เลยกดเงินออกมาหมดเลย

ก็คือเสื้อฟ้าสองคนเอามาคืนด้วย
หรือติดต่อมาที่ร้านไก่อบโอ่งหน้าแค รี่บอย ทะเบียนอะไรวะเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้คุณตาเดือดร้อนมาก
เจ้าของคลิปบอกนะคะคุณสุชินค่ะ
อายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นผู้เสียหาย
ก็คือคุณตาที่จะพาหลานไปเที่ยวค่ะ

แจ้งความแล้วนะคะที่สนจรเข้น้อยค่ะและสนลาดกระบัง
โดยสาเหตุที่กระเป๋าสตางค์ตกกลางถนน
เพราะนำของไปเก็บที่ท้ายรถกระบะ
พอเก็บของเสร็จด้วยความที่อายุมาก
หลงลืมว่าตัวเองวางกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ท้ายรถ

กระเป๋าสตางค์มันก็เลยตกจากท้ายรถลงสู่ถนน
แล้วเงินมันก็ปิวกระจายแบบนี้แล้วก็มีคนมาเก็บนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่พลเมืองดีโพสต์คลิปในกลุ่มต่าง
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างติดต่อเข้ามาบอกเจอกระเป๋าสตางค์ถูกทิ้งเอาไว้ที่ปั๊มน้ำมัน
มีแต่บัตรบัตรประจำตัวแล้วก็บัตรโรงพยาบาลต่าง
ส่วนเงินค่ะและลอตเตอรี่สิบใบ

มีเงินด้วยมีลอตเตอรี่สิบใบเอางวดนี้นะของงวดนี้นะคะก็คือเมื่อวานนี้นะคะ

นายสุชินกล่าวขอบคุณพลเมืองดี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านหมูปลาร้าเจ๊ยุ้ยที่ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ช่วยกันตามหาจนไปเจอรถไปเจอกระเป๋าสตางค์ของคุณลุง

ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเขาก็ยอมรับค่ะ แล้วก็คืนเงินบางส่วนให้กับคุณลุงสุชิน ซึ่งคุณลุงเองไม่ได้ติดใจเอาความนะคะ ฝากขอบใจไปยังพลเมืองดีและตำรวจที่เร่งติดตามคนก่อเหตุ ส่วนเงินที่ได้คืนมาจะนำไปบริจาค
ให้กับมูลนิธิรามาธิบดีทั้งหมดเลยค่ะ โอ้ยเอา ไม่แน่ใจว่าได้ไปหัวหินหรือเปล่านะ
คุณตานะ ค่ะแต่ก็ยังดีคือยังมีคนดีในสังคมนะคะ
ช่วยติดตามหาให้อ่าดูเรื่องนี้บ้างพนักงาน